มคศ๑๕

ก็ได้ยินเสียงหมาหอนแกก็สะดุ้งตื่น
แกก็ได้ยินเสียงเรียกป้าแก้วก็ชะโงกดู
ก็เห็นเป็นยายเป้ายืนอยู่แต่ไม่แต่ไม่เข้ามานะคะ
ยืนอยู่แล้วแสงไฟจากเสาไฟฟ้าต้นเล็กๆเนี่ยมาส่องมา
ป้าแก้วก็เห็นยายเป้าเนี่ยไม่มีขา
มันได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมา
เสียงเดินเหมือนคนคนโกรธอะพี่แจ๊ค

แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบตรงอกป้าวันดี

เอาของของกูคืนมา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
และฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอยากเก็บไว้คนเดียว
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
พร้อมที่จะมาพบเจอชาวสถานีผีดุกันแล้วครับ
และถ้าตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมแล้ว
เราไปเปิดโสดประสาทรับความหลอนกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับ

ในสถานีผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญท่านนี้
เคยมาในรายการสถานีผีดุของเราแล้วเนี่ย

ครั้งแรกเขามาพร้อมกับเรื่องศพสยอง
ครั้งที่สองเข้ามาพร้อมกับเรื่องดีก็ได้ร้ายก็เป็น
คงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
ยินดีต้อนรับป้าแมวครับสวัสดีครับป้าแม

ยังคงเป็นสาวน้อยแห่งล้านนาเหมือนเดิม

วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดี
ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดศักราชมาเดือนแรก
แมวก็มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง

แล้ววันนี้มาพร้อมกับเรื่องเล่าที่จะเอามาฝากชาวสถานีผีดุของเราเหมือนเดิม

แมวครับเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
ผมว่าป้าแมวมีคำตอบให้กับทุกคนอยู่แล้ว

ครั้งนี้ป้าแมวมาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าเอาของกูคืนมา

เรื่องนี้เป็นเรื่องของใครครับป้าแมว
เดี๋ยวเรื่องนี้ป้าขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าเป็นเรื่องเล่าของป้าพินฝากมาเล่า
แล้วก็เจ้าของเรื่องเล่าเรื่องที่เป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยท่านเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็ นับเป็นวิญญาณดวงหนึ่งที่ ยึดติด แล้วก็มีความแค้นมาก
เพราะตอนที่ป้าฟังเรื่องเล่าเนี่ยมันจะมีหลายตอนที่มันความรู้สึก

ค่ะแล้วก็เศร้าหมองแล้วก็มันปนเปย์กันนะพี่แจ๊คพี่แจ๊คลองฟังดูนะคะ
มันเป็นเรื่องของป้าแก้วกับป้าวันดี
คือป้าแก้วเป็นคนพี่ป้าแก้วเนี่ยจะเป็นมีลักษณะเหมือนเป็นแม่ค้า
แล้วก็แกค้าขายเนี่ยแกจะเหมือนคนมีฐานะในระดับหนึ่ง
นิสัยจะออกนักเลงหน่อยในในลักษณะของแม่ค้าเนาะ
ก็แกเป็นคน อัธยาศัยดีอะพี่แจ๊คเหมือนแม่ค้าทั่วไปนะคะ
แล้วก็แกมีฐานะร่ำรวย
จะมีน้องสาวต่างแม่คนหนึ่งชื่อป้าวันดี
คือป้าวันดีนี่เป็นคนลักษณะเป็นคนสวยเป็นคนสวยและพูดน้อยอ่าไม่ค่อยพูด
แต่ว่าใครอย่าผิดนัด คือผิดนัดปุ๊บไม่มาถ่ายถอนแกยึดเลย แกยึดแล้วก็ไม่มีใครกล้าจะทำอะไรแก เพราะว่าแกเลี้ยงนักเลงอ่าตามตามคนออกเงิน

แล้วก็ดูสองคนพี่น้องเนี่ยเหมือนเหมือนรักกันดีอะนะ
ป้าแก้วแกมีสามีคนหนึ่งชื่อตาทอน
แต่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ

ตาทอนเขาจะมีไปซื้อที่อยู่บ้านสวน

นะนานมาหากันทีนึง
ป้าแก้วกับป้าวันนี้ไม่มีลูกทั้งคู่
ด้วยความที่ป้าแก้วแกมีฐานะอะเนาะแก
อยู่สบายค้าขายดีคนรักแกเยอะเนี่ย
แกก็เลยรับเด็กผู้ชายคนนึงมาเป็นมาเป็นบุตรบุญธรรม
แล้วแกก็เลี้ยงอย่างดีแกรักมากเลย
แกก็จะมีป้าพินคนที่เล่าเรื่องให้ป้าฟังเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่รับเลี้ยงดูน้อง
ตอนที่ป้าแก้วออกไปค้าขายเนี่ย
พินเนี่ยก็จะสนิทกับป้าแก้วในสนิทสนิทเยอะอยู่
เพราะว่าเลี้ยงลูกให้แทนแก
แล้วด้วยความที่แกรักน้องมาก
แล้วก็ตาทอนนี่ก็ไม่ค่อยได้มาหากันแล้วเป็นห่างกันไป
แต่ก็นานมาทีก็ไม่ได้มีความผูกพันอะไร

เลี้ยงมาก็รัก น้องก็ยังเล็กอยู่
แกก็เลยอยากมีคนนึงที่ดูแลน้องแทนแก
ในช่วงที่แกแก่ตัวลงไปหรือแกเป็นอะไรไปเนี่ยค่ะ

แกก็เคลียร์งานเรื่องค้าขายอะไรเสร็จ

จะขอฝากผีฝากไข้น้องเนี่ยถ้าแกเป็นอะไรไปเนี่ย
แกขอ ยกทรัพย์สมบัติแกที่เป็นเงินส่วนหนึ่งเนี่ย

แล้วก็แกมีบ้านที่อยู่เนี่ยที่แกอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
แกจะเอาชื่อป้าวันดีเข้าใส่ด้วย
ในความคิดป้าเนี่ยแกอาจจะกลัวตาทอนได้

แล้วก็น้องสาวนี่ยังไงก็เป็นพ่อเดียวกัน

ใช่ก็เอาชื่อป้าวันดีใส่ลงไปในโฉนด
สมมุติว่าถ้าวันไหนวันไหนแกตายไป
ถ้าน้องผู้ชายโตมาก็โอนคืนให้ไป
ส่วนทรัพย์สินสมบัติที่แกให้เป็นเงินทองก็

ก็ตกลงตามนั้นนะคะก็ไปทำไปทำที่ดินเลยนะ
ไปโอนชื่อป้าวันดีใส่เป็นชื่อร่วม
เป็นชื่อร่วม แล้วก็เหตุการณ์นั้นก็ก็อยู่กันมาเรื่อยเนี่ยค่ะ
มีมีอยู่วันสามีของป้าวันดีนี่เสียชีวิต

วันดีก็มาขอนอนกับป้าแก้วบอกว่า
ตามความเชื่อของคนทางเหนือ
หรือทุกทุกภาคอะเชื่อกันว่า

เขาจะกลับมาเก็บรอยเท้าใช่
จะกลับมาเก็บรอยเท้าเขาป้าวันดีมันก็กลัว

ป้าแก้วก็ให้น้องนอนด้วย

คืนนั้นก็อากาศอบอ้าวเนอะอากาศอบอ้าวร้อน

นอนคุยกันไปคุยกันไปก็หลับ

ไม่เจอก็ได้ยินเสียงคาง
คางแบบคนร้องไห้อยู่ห้องครัวข้างหลัง

แวบนึงเนี่ยแกเห็นป้าวันดีเนี่ยนั่งหันหลัง

แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้
เอาของมึงขึ้นไปเอาของมึงขึ้นไป

เหมือนมีคนเงาดำล้อมป้าวันนี้อยู่
แกก็ตกใจว่าเป็นจะเป็นโจรเป็นอะไรแกเปิดไฟปุ๊บ

ก็เป็นป้าวันดีนะนั่งร้องไห้ซบหน้าหัวยุ่ง

แกก็ถามน้องเนอะแล้วก็ประคองมาที่ที่นอน
ก็ปอบจนกระทั่งป้าวันดีสงบแล้วก็หลับไป
แกก็นั่งเฝ้าน้องจนแกเองก็ผลอยหลับไปทั้งคู่
ทีนี้ตื่นเช้ามาป้าวันนี้ไม่อยู่แล้วกลับละ
กลับแล้วแกก็นึกว่าเออเดี๋ยวแกเคลียร์อะไรเสร็จขายของรอบนี้เสร็จ
แกจะไปไปตามที่ว่า มีมีเรื่องอะไรถึงมาร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วป้าแก้วเนี่ยแกจะมีคนรู้จักอีกคนนึงชื่อยายเป้า
เป้าเนี่ยเขาเป็นคนมีลูกหลานนะพี่แจ๊คแต่ลูกหลานไม่เลี้ยง
เอายายเป้าไปฝากไว้สงเคราะห์คนชรา อืม
ด้วยความที่ยายเป้ามันแข็งแรงเนอะคนแก่ถ้าแข็งแรงเนี่ยเขาจะไม่ขังอะไรอะ
ก็ไปมาหาสู่ป้าแก้วแกก็สงสารเนอะว่าลูกหลานไม่เอา
เวลาออกมาหาป้าแก้วที่บ้านแกก็จะให้เงินให้ทองขากลับอะขากลับ
ยายเป้าได้เงินได้ทองกลับไปทีนี้แกก็ได้ยายเป้าเนี่ยหายไป
หายไปหลายวันเลยจนกระทั่งแกได้ข่าวว่ายายเป้าเนี่ยไม่สบาย
อาการไม่สู้ดีเท่าไหร่ แล้วคืนมีอยู่คืนนึง
หลับไปแล้วประมาณสักตีหนึ่งตีสองนี่แหละ
แกก็ได้ยินเสียงหมาหอนแกก็สะดุ้งตื่น
เสียงหมามันก็หอนรับกันมาเป็นทอดทอดทอดทอดจนกระทั่งผ่านบ้านแกไป
ก็คานไปที่หน้าต่างก็ชะโงกหน้าขึ้นไปดู
แก้วก็ชะโงกดู ก็เห็นเป็นยายเป้ายืนอยู่แต่ไม่แต่ไม่เข้ามานะคะยืนอยู่แล้วแสงไฟจากเสาไฟฟ้าต้นเล็กๆเนี่ยมันส่องมา
แล้วค่ะด้วยความสังหรณ์ใจเนอะ

แกก็นั่งซุดลงตรงหน้าต่างนะคะ
ซุดลงหมอบลงใจแกก็เต้นเต้นอยู่
แนบฝาบอก อย่าไปไหนกับวันดีนะ

ยายเป้ามาหาแกพูดแปลกเนอะ

ที่ตลาดเขาลือกันนะว่าที่ผัวป้าวันนี้ตายเนี่ยอ่า

วันดีเป็นคนผลักผัวตกน้ำ

ป้าวันดีไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน
ป้าแก้วกลับมาก็ด้วยความสังหรณ์เนาะ
เพิ่งมารู้ได้อีกด้านหนึ่งของน้องอะ

แกจะขายที่ตรงเนี้ยที่อยู่เนี่ย

แก้วก็บอกว่าแล้วที่สัญญาไว้แหละแกก็บอกไม่

แกร้องไห้แกนั่งรถมาแกร้องไห้มาตลอดทางเลย
ร้องไห้แบบแกเสียใจอะ

ที่ทำแบบนี้กับแกก็คือน้องที่แกไว้
น้องกัน แล้วไว้ใจด้วย ใช่

แกเสียใจมากเลยแกร้องไห้มาตลอด ทางเลย อืม

จนกระทั่งแกก็เลยวางแผน

ไปก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน

อีกแปลงหนึ่งที่สวยนะให้

ไปหาน้องจนกระทั่งป้าพินมา

แต่ป้าวันดีแค่โดนพวงมาลัย

แล้วแกก็อาการหนักอะพี่แจ๊คอาการหนักมากเลย
สายระยงระยางพูดจาอะไรไม่ได้เลย

นอนมาได้นานอาการป้าแก้วก็ไม่ดีขึ้นนะเนาะ

แกก็เข้าไปคุยอะไรกับกับป้ากับป้าแก้วไม่รู้อะ
ป้าวันดีก็เข้าไปคุยอยู่ข้างเตียงเนี่ยคุยคุย

แกบอกว่าแกเห็นป้าแก้วนอนอะพี่แจ๊ค

น้ำตาแกจะไหลตลอดเวลาเลย ครับ
แล้วก็ป้าแก้วก็จากไปใน

แกก็จากไปในสภาพที่ตาไม่หลับค่ะ

ในบ้านของพี่สาวของป้าแก้ว

น้องผู้ชายนะคะ ป้าวันดีเข้ามาจาก
ทรัพย์สมบัติอะไรก็จัดจัดการหมด อืม

แต่ป้าพินเขาจะใช้วิธีตามกฎหมายเลย

คือเหมือนแกเป็นคนซื่อสัตว์อะเนาะ
ป้าแก้วย้ายเอ่อพอป้าวันดีย้ายเข้ามาอยู่บ้านป้าแก้วไม่นาน

มาอยู่บ้านป้าแก้วได้ไม่ถึงเจ็ดวัน
เลยพี่แจ๊ค อ่าไอ้ที่นี่คือน่าจะเป็นป้าวันดี
ไปเล่าให้ป้าพินฟังนะว่าคืนนั้นอะฝนตก ฝนตกลมแรงมากเลย
แล้วก็ต้นไม้ล้มทับสายไฟไฟดับก็จุดเทียนนะเนอะ
แล้วก็นอนหลับไป พอมีเสียงหมาหอนเริ่มขึ้นปุ๊บเนี่ย
ป้าวันดีมันสะดุ้งตื่นมันได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมา อืม
ก็พอหกพองกหัวจากที่นอนอะมองไปตรงประตูห้อง ครับ
เสียงเดินเหมือนคนคนโกรธอะพี่แจ๊ค
เดินกระทืบเท้าขึ้นมาเลย อืม
พอมองออกไปเป็นป้าแก้ว
แกมาในสภาพที่แกตายแบบแกตายในสภาพไหนอะ อ่าอ่า
ร่างกายกระดูกเหลวแหลกแขนเขินผิดรูปอะไรเนี่ย
ก็เดินเข้ามาหา ก็ขึ้นเตียงมาเลย อืม
แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบตรงอกป้าวันดี ครับ
แล้วบอกว่า เอาของของกูอะคืนมา อืม
เหยียบอยู่อย่างนั้นค่ะขณะที่แกพูดเนี่ยเหมือน
เค้นคำพูดเนอะแล้วมันก็มีเลือดมีที่มันคั่งอยู่
มันก็ทะลักไหลออกมาแกก็พยายามเค้นคำพูดตาถลนเลยบอกว่า
กูบอกให้เอาของของกูคืนมา อ่า
ป้าวันนี้ก็ร้องไม่ออกเพราะป้าแก้วแกเหยียบหน้าอกอยู่เนอะ
แกก็พยายามตะเกียกตะกายหันไปมองตาทอนแบบขอความช่วยเหลือ
พอหันไปตาทอนก็บีบคอตัวเองพี่แจ๊คบีบคอตัวเอง
ตีนก็แบบถูที่นอนเหมือนคนพยายามหายใจอะ
เท่ากับว่าเขาก็โดนป้าแก้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตัวป้าแก้วเองเนี่ยเหยียบตรงอกป้าวันดีไว้
ปากแกจะพูดแล้วมีน้ำเลือดเนี่ยไหลออกมาตลอดเวลาว่าเอาของกูคืนมา อืม
คนเลวอย่างมึงอะกูจะลากมึงลงนรกเอง ใช่ หรือว่าแค้น แค้น
แค้นจัดเลยพี่แจ๊คตาทอนก็เกือบจะตาย สักพักหนึ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับสู่ปกติ ครับ ป้าวันดีก็ลุกขึ้นมาหายใจเฮือกใหญ่นะ
ก็สั่นหมดเลยตาทอนลุกขึ้นมาได้หายใจเต็มปอดปุ๊บ
ตาทอนบอกกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วอืม
เหมือนกับว่ายังไงก็ไม่พ้นคืนนี้กูไม่เอาแล้วตาทอนไปก่อนเลย ครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาน่ะป้าวันดีก็จะข้ามรั้วมาคุยกับป้าพินตลอดเวลาเลยว่า
ป้าแก้วมาหาทุกวันเลยเนี้ยแกก็ผอมอืม
จนกระทั่ง กินไม่ได้นอนไม่หลับอะเนาะ แล้วบอกว่าสักวันหนึ่งถ้ายังเป็นอย่างเงี้ย
ตายแน่ครับ ป้าวันนี้ก็บอกว่าทุกครั้งที่ชะเง้อดูตอนดึกอะ
ดึกดึกก็เห็นอย่างนี้ค่ะเห็นเหมือนป้าวันดีดิ้นทุลุนทุลายร้อง
ร้องอยู่ในบ้านอะ แกก็เลยแนะนำให้ ป้าวันดีว่า
ป้าวันนี้ต้องคืนของทุกอย่างให้ป้าแก้วนะเหมือนแกได้อะไรมา
ไม่เอามาไว้กับตัวเลย ทุกวันนี้แกค้าขายชีวิตแกมีความสุข
อยู่ดีมีสุขแกไม่เคยเห็นป้าแก้วมาหาอีกเลย
ทั้งทั้งที่ลูกชายอยู่ด้วยเนี่ยป้าแก้วไม่เคยมาเลย
ก็แนะนำให้ป้าเวนดีเนี่ยคืนของทุกอย่างให้ป้าแก้วไป อืม
แล้วไปขอขมาป้าแก้วเสีย เพราะว่าศพป้าแก้วตายโหง อืม
เขาไม่ได้เผา ฝังอยู่ที่ป่าช้า อ่าไปไปขอขมาป้าแก้ว
ไปทั้งคู่เลยทั้งตาทอนทั้งแต่เท่าที่ป้าป้าพินพูดนี่ก็คือ
ป้าแก้วไม่ได้เอาจริงเอาจังกับตาทอนเท่าไหร่เพราะเหมือนกับว่าแกไม่ได้มี
ความผูกพันอะไรกับตาทอนเลยเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วอะไรวะ
แกก็แค่ อาจจะโกรธที่ว่าอ๋อมึง แอบเป็นชู้ กับน้องกู หักหลัง
เพราะว่าป้าวันดีไป พูดกับป้าพินว่าเขาอะแอบเป็นชู้กัน
ตั้งแต่อยู่บ้านสวนแล้ว ป้าวันดีมันก็คิดคิดหนักก็ค่ะว่า
ถ้าสมมุติว่ามันไม่ทำอะมันตายแน่มันตายแน่
พอดีตาทอนมาเก็บของแล้วก็มาบอกให้ ป้าพินฟังว่าเขาจะบวช อืม
คือป้าแก้วไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขาอะนะแต่คำพูดที่ว่าเอาของกูคืนมาเนี่ย
มันวนอยู่ในสมองตลอดไม่ได้นอนเลย ก็บอกว่าเขาจะบวชอ่า ครับ
ไปส่ง ไปทำพิธีที่วัดที่ป่าช้าเพราะว่าบอกสับปะเหลอไว้แล้วค่ะ
ว่าจะมาทำพิธีขุดศพพระแก้วนะแล้วก็จะมาทำพิธีขอขมา
แล้วก็จะคืนของอะไรให้ทั้งหมดเนาะ ตาทอนก็คิดว่าเออ อืม

แต่พอไปถึงด้วยความที่ตาทอนเขาก็ไม่โง่

มันมาสะกดวิญญาณป้าแก้วโดยเฉพาะเลย
หมายถึงว่าป้าวันดีตั้งใจจะมาสะกดวิญญาณ
คือมึงมาหลอกกูคือแกก็ฮึดสู้อะเนอะ
มันทรัพย์สมบัติอยู่ในมืออะพี่แจ๊คมันไม่อยากคืนแล้ว ใช่มันไม่อยากคืนแล้วอะ พอตาทอนรู้ว่าอ้าว โลภแล้วคนเราโลภแล้ว
มันมาสะกดวิญญาณอะมันไม่ได้ มาขอขมาอะไรอะ ก็ทะเลาะกันกับป้าวันเดียทะเลาะกันใหญ่โตเลยสัปเหร่อก็ยืนกินเหล้ารอเอามึงทะเลาะกันมึงทะเลาะกันไป อ่าตกลงกันให้ได้กูมีหน้าที่ทำพิธี อ่าทะเลาะกัน เสร็จแล้วแล้วตา อืม อืม อืม ครับ
ก็ประมาณว่างั้นมึงทำกันไปเองกูไม่เอาอืมกูจะรอดอยู่แล้วเนี่ยจะมาเอาชีวิตตัวเองมาคือรู้เลยว่าป้าแก้วแก
มันมีอะไรอย่างหนึ่งอะที่ทำให้ กวนใจไม่สบายใจตาทอนก็ไม่อยู่ คือไปละประมาณว่าไม่เอาไม่ทำก็ทิ้งสัปเหร่อกับป้าวันนีอยู่ที่ป่าช้ากันสองคน ทีนี้จะทำอะไรกันยังไงอะไม่ไม่มีใครรู้เพราะว่าตาทอนกลับมาแล้วเนาะ ตาทอนกลับมาก็มาที่บ้านครับ อืม ป้าแก้ว
จนตอนเช้ามาป้าพินถึงได้รู้ว่าไอ้รถที่ป้าวันดีขับไป อ่า ครับ
กับสับปะเลอเนี่ย ก็ขับไปชนคอสะพานที่เดิม อ่า
แล้วช่วงนั้นฝนตกเนอะน้ำป่าลงน้ำมันก็เชี่ยวน้ำมันก็ลึกมากเลย
รถชนอย่างแรงแล้วก็พลิกตกลงน้ำไป อืม
พอเขากู้ซากรถขึ้นมาได้ ก็เป็นศพ ป้าแก้วเนี่ยคอหัก
ป้าวันดีเนี่ยค่ะป้าวันดีเนี่ยคอหักตายค่ะที่ อ่า
ส่วนสับปะเลอเนี่ยมีลักษณะเหมือนตะกุยตะกายอยากจะออกมา
แต่ออกไม่ได้ออกไม่ได้ก็คือตายในรถทั้งคู่ ทรมาน
ใช่ ตาทอน ก็คืนนั้นก็นอนนอนอยู่ที่บ้านป้าแก้วคืนหนึ่งเนาะ อืม
กระทั่งตกกลางคืนแกก็ไปคุยกับป้าพินว่า ฝากน้องนะ
ดูแลน้องให้ดีอะไรอย่างเงี้ยส่วนแกทรัพย์สินอะไรที่ได้
ของป้าแก้วมาแกขอคืน พอแกพูด แกมีความตั้งใจแบบนี้อะ
พูดแบบนี้แกบอกป้าแก้วไม่มากวนแกเลย
เสียงคำว่าเอาของครูคืนมาเนี่ยเอาไม่มีอีกเลย อ่า
เดี๋ยวคืนนี้แกนอนนี่เสร็จแล้วแล้วแกพรุ่งนี้ไปเนี่ย
แกก็แกคงจะบวชละไม่เอาอะไรแล้วก็บ้านสวนที่นั่นแกก็จะยกให้น้องค่ะ อืม
คืนนั้น ตาถอนก็นอนบ้านป้าแก้ว ตกกลางคืนมา มาแล้วพี่แจ๊ค อืม
เดินขึ้นบ้านมาเลย ใช่ ป้าแก้ว
เดินขึ้นบ้านมาเลยแกบอกว่าของของกู
มึงเอาคืนมา ตาทอนบอกคืนจะคืนให้ทุกอย่างเลย
จะไม่เอาอะไรทั้งนั้นแล้วก็ขอคำมาที่ว่าได้ได้ทำผิดกับป้าแก้วไว้อะค่ะ
ป้าแก้วแกแค้นนะเนาะความแค้นเราไม่เข้าใจอะ
เหมือนจะเข้ามาทำร้ายตาทอนนะด้วยแกแค้นมากอะ
แกไม่มีอะไรเสียอีกแล้วไง จนกระทั่งแกได้ยินเสียงป้าพินร้องไห้
พิงก็บอกพี่แก้วอ่าพี่แก้วไปผุดไปเกิดนะอืม
คือไม่ต้องทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วอย่าให้ พี่แก้วเป็นอย่างนี้อีกเลย
ตาทอนแกก็อยากอยากบวชเนอะป้าพินก็กลัวนะ
แจ๊คแกบอกแกไม่กล้าเงยหน้ามองเลยนะ
ไม่กล้าแกไม่แกพูดแบบแกกลัวก็กลัวนะ
แต่แกก็ไม่อยากให้ป้าแก้วมีเวรกรรมผูกพันไปอีกไงครับ
จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างมันหลุดไป ป้าแก้วก็หายไป อืม
ตาทอนก็ก็บวชนะพี่แจ๊คก็อยู่จนมรณภาพเลย
บวชคือบวชตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็มรณภาพ นี้เลย อ่า
ในวัดไปเลยคือไม่ไม่ไม่ศึกออกมาอีกเลย
ส่วนป้าพินก็เลี้ยงดูน้องถึงเวลาก็โอนที่โอนทางเงินทองอะไรเนี่ย
ทำตามคำสัญญาทุกอย่างทุกอย่าง
แกก็อยู่ดีมีสุขแกบอกว่าแกไม่เคยเจอป้าแก้วอีกเลยแล้วก็
ส่วนทรัพย์สมบัติที่ ป้าวันดีได้ไปเนี่ย
มันก็ไม่มีใครเอ่ยถึงเพราะว่าสมัยก่อนเนอะ
กฎหมายการไปตามสืบหาเงินทองพี่น้องอะไรมันจะยากกว่าสมัยนี้ค่ะ
เรื่องเรื่องทรัพย์สมบัติป้าวันดีเนี่ยมันก็ลืมหายไป
เพราะว่าหนึ่งผัวแกก็ไม่มีเนอะลูกแกก็มีใครจะได้อะไรยังไง
นี่ป้าพินก็ไม่สนแล้วค่ะ
ป้าแก้วก็หายไปเลย ไม่มากวนไม่มาอะไรอีกเลย

ตอนที่ป้าพินไปเยี่ยมป้าแก้วชั่วขณะที่ป้าบอกว่า
ป้าพินไปเห็นลักษณะของป้าแก้วก็คือน้ำตาไหลลงหางตาตลอดเวลาไม่

ก่อนหน้าที่ป้าพินจะเข้ามาเนี่ยป้าวันดีเป็นคนมาเยี่ยม ใช่
จนกระทั่งวันที่ป้าวันดีโดนผีป้าแก้วหลอกจนกระทั่งแกอยู่ไม่ได้เนี่ย
แกก็ร้องไห้ร้องห่มมาหาป้าพินนะคะแล้วก็มาป้าพินก็เลยถาม
เมื่อวันก่อนที่ป้าแก้วจะเสียเสียชีวิตไปเนี่ยคือป้าวันดีไปพูดอะไรกับป้าแก้ว
แกก็สารภาพว่าแกเข้าไปพูด
แกพูดอะนะคะว่าแกเข้าไปพูดในลักษณะขอขมาเพราะแกดูแล้วว่าพี่แกไม่รอดแน่

ไปขอคำมาว่าหนึ่งขอคำมาว่าได้ได้ยึดบ้านยึดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือแกขอนะไหนพี่บอกว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่ดูน้องแล้วนะ
คือดูจากทรงแล้วก็อาการหนักอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาสารภาพว่าแกกับตาทอนเนี่ย
ลักลอบได้เสียเป็นเมียผัวกันเล่นชู้กันตั้งแต่สมัยอยู่ในสวนบ้านสวนนะคะ

นี่คือการขอเข้ามาเหรอ?
นี่คือที่ป้าวันดีพูดกับป้าพินฟัง
แต่ในความคิดของป้าพินแกอาจจะไปเยาะเย้ยหรือแกอาจจะไปทำท่าเย้ย
จนกระทั่งแบบให้รู้ว่านอกจากเงินทองที่แกได้มาฟรีๆนะกับที่ที่เอาชื่อแกเข้าไปเนี่ย อืม

ตอมใจอะค่ะ คือแกน้ำตาแกไหลตลอด ใช่ ทำทำอะไรไม่ได้เลย แล้วตอนที่ป้าพินไปเห็นก็คือ น้ำตาไหลอะ เจ็บแต่ทำอะไรไม่ได้ เจ็บมากนะ
แล้วก็ถ้าคนเราไม่รู้จักคำว่า

ไม่รู้จักการกลับใจจริงแล้วไปพูดแบบนั้นแล้วมาบอกกับคนอื่นว่า
ไม่มีอะไรฉันเข้าไปขอเข้ามาเขา
ฉันก็แค่เข้าไปบอกฉันว่าไอ้บ้านไอ้เงินต่างที่ฉันยึดมา
ฉันขอแล้วนะยังไงก็มันไม่มีใครได้ตรงนี้ไปแล้วฉันเอาก็แล้วกันส่วน
ผัวแกฉันก็เป็นชู้กันมานานแล้วล่ะ เนี่ยมันไม่ใช่การขอขมาไง กันมานานแล้ว
ป้ายังคิดว่าเป็นการไปซ้ำเติมแล้วก็ป้าพินก็เลยสอบถามว่า
ไปขับรถขี่รถกันอีท่าไหนถึงได้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วแกแบบแกเจ็บมากอะป้าแก้วคือแกเจ็บหนักกว่า กว่าป้ามณีคนขับอะ อืม
ป้าดีก็พูดแค่ว่า ป้าแก้วเกิดบ้าอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ค่ะกรีดร้องแบบอาจจะโมโหอะไรไม่รู้แล้วก็ดึงพวงมาลัยจนกระทั่งรถชนกับคอสะพานแก
แกบอกแบบนี้ อ่า ป้าผีเองก็ฟังตามนั้นนะเพราะแกไม่รู้
แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าเข้าไปขอคำมาก็อย่างพี่แจ๊คบอก
หรือมันอาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าครับ
อันนี้ผมเดาเล่นนะตอนที่รถเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นขับรถกันไปสองคน
วันดีอาจจะไปพูดแทงใจดำอะไรป้าแก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้

ก็เลยต้องมีการแบบยื้อยุดฉุดกระชากพวงมาลัยรถกัน
แล้วก็ทำให้รถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุ

เสร็จปุ๊บไม่พอตามไปเยอะเย้ยเขาอีก
ผมว่าเหตุผลนี้ที่ทำให้ป้าแก้วอะแค้นแค้นมากกว่าการที่ตัวเอง
ผมว่าคนอย่างป้าแก้วถ้าเขาจะยกของอะไรให้ใครแล้วอะ
เขาคงแบบไม่ติดใจเรื่องของการเอาของคืนมาหรอก
เพราะว่ามันยังมีทรัพย์สมบัติอีกเยอะแยะมากมาย
แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่แค้นที่สุด

หยามทั้งเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดิน
แล้วก็เรื่องสามีเรื่องผัวตัวเอง

แล้วก็ตอนที่สับปะเลอกับป้าวันดีขับรถออกมาจากป่าช้าเนี่ย
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดรถถึงได้ไปชนที่เดิม

แล้วลักษณะศพก็น่าจะตะเกียกตะกายทรมานนะคะ

ถ้าทำไม่สำเร็จทั้งคู่อาจจะหนีออกมา
แล้วก็มาเจอเรื่องแบบนี้
ก็ได้ไง เออ ใช่ค่ะ

ไอ้ที่ไปเหมือนกับจะดีกับชาวบ้าน

ยึดเลยหรืออาจจะยังดูจากทรงนะอาจจะยังไม่ได้ผิดสัญญาด้วยซ้ำ
แต่เหมือนกับตัวเองมีความโลภอยากจะไปยึดอยากจะได้ของเขา
เพื่อมาเป็นของตัวเองค่ะผลสุดท้ายไอ้สิ่งที่ตัวเองสะสมมาโดยตลอดนะครับ
อย่างอย่างที่เขาพูดจริงนะป้าแมว ตายไปปุ๊บเอาอะไรไปไม่ได้
แม้แต่อย่างเดียวเสื้อผ้ายังไปไม่ได้เลย ถูกไหมฮะ ใช่
ผลสุดท้ายก็มีแค่จิตวิญญาณที่ตอนตายเป็นความรู้สึกแบบไหน
อันนี้เป็นความรู้สึกของความทุกข์
ทุกที่ตัวเองจะมาคิดขอโทษผมว่าบางทีมันก็สายไป
และที่สำคัญคือด้วยความเป็นพี่น้อง
ใช่ไหมป้าแมวน่ากลัวจริงนะคำว่าพี่น้องที่เราฟังเรื่องราวมาหลายเรื่องอะ
พี่น้องที่โทษนะฮะฆ่ากันตายเพราะเพียงแค่ทรัพย์สมบัติ เท่านั้นเอง
แกมีคำพูดอยู่คำนึงนะที่ป้าพินพูดนะป้าจำได้เลย
แกบอกว่า แกมองดอยสุเทพเนี่ยกับความกินแหนงแคงใจที่แกอุตส่าห์ไว้ใจน้องสาวอะ
แกบอกน้อยไปอืมป้าบอกโอ้โหแกแบบแค้นมาก
แค้นแค้นของแค้นแล้วคือฝากผีฝากไข้อะ
และกับคนที่ไว้ใจที่สุด
ผลสุดท้ายเรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าป้าแก้วไม่ได้ออกมาอารวาส
ไม่ได้ออกมาตามล้างแค้น
สิ่งหนึ่งที่จะออกมาตามล้างแค้นกับป้าวันดีก็คือเวรกรรม
ถูกไหมครับทำอะไรไว้ยังไงก็แล้วแต่
สิ่งที่เราทำไว้มันก็จะย้อนกลับมาหาตัวคนคนนั้น
ไม่ว่าทางไหนทางหนึ่งคุณต้องรับมันให้ได้
ถ้าคุณเริ่มที่จะทำผิดแล้วถ้าคุณอยากเลือกที่จะเดินทางนี้แล้ว
คุณต้องรับผลของมันให้ได้
อยู่ที่ว่าผลนี้มันจะตามมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พี่น้องกันคนที่เห็นหน้ากันคนที่ไว้ใจกัน

แล้วก็หลายเรื่องที่เราฟังกันมาโหดร้ายกว่าคนที่ไม่รู้จักกันอีกนะ
บางทีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ เงินทองไม่เข้าใครออกใครจริงนะฮะ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับของเอาของกูคืนมา
วันนี้สถานีผีดุขอบคุณสาวน้อยแห่งล้านนาป้าแมวนะครับ
มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบพระคุณนะคะ

เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมฮะสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้นะ
อย่าเก็บไว้คนเดียวครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
และสัปดาห์หน้าครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิม
ไม่รู้เหมือนกันว่าแขกรับเชิญสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นใคร
ต้องคอยติดตามที่นี่ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่ม
และสำหรับสัปดาห์นี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ลาทุกท่านไปก่อนนะครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน
นอนหลับฝันดีและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าพี่แจ๊
รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ
ชมกันได้เลยครับ